เรื่องของสุราเรื่องของยาเสพติด
มันไม่เคยให้ประโยชน์นะคะเคยแต่ให้โทษ

เป็นหลานเขยคนหนึ่งเป็นธาตุทั้งเหล้าเป็นธาตุทั้งยา
ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็เสพยาบ้ามาด้วย
กลับมาบ้านเจอน้าวัยเจ็ดสิบสี่ปีบ่น
บอกวันไม่รู้จักทำงานเอาแต่กินเหล้า
โอ้โหเดินเข้าไปตบน้าเนี่ยฟันร่วงสี่ซี่

เออไม่พอบีบคอน้าจนตายอีกนะคะ
แล้วก็มีการลากศพไปห้องน้ำเพื่อจะอำพราง
แต่ปรากฏว่าตรวจสอบสภาพศพแล้ว
ร่องรอยอวัยวะเพศมีร่องรอยฉีกขาดด้วย
เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันเกิดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพภูกระดึงพร้อมด้วยทีมแพทย์แล้วก็กู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุหญิงสูงอายุถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ที่พื้นที่บ้านในตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้
ในห้องน้ำด้านหลังบ้านพบศพนางเผาวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
หงายอยู่บนพื้นห้องน้ำในสภาพเปลือยกาย
ใกล้กันมีผ้าถุงผู้ตายกองอยู่ข้างตัว
ชนสูตรพลิกศพพบว่าฟันบนและฟันล่างหักสี่ซี่
อวัยวะเพศมีร่องรอยฉีกขาดแล้วก็มีเลือดออกจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ตามไปจับตัวคนก่อเหตุได้นะคะคนบ้านเดียวกัน

นอนอยู่บ้านเดียวกันเลย คือนายสำรุษอายุสี่สิบเก้าปี ใช่ค่ะ
เป็นหลานเขยผู้ตายเนี่ยแหละค่ะ ตอนตำรวจไปจับได้นี่คือเมาหนักมาก
พูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะแต่เห็นว่าเขามีบาดแผลที่หน้าผากด้วย
แล้วก็เห็นว่ามีไม้กระดานหนาหนึ่งนิ้วยาวหนึ่งเมตรตกอยู่ที่ที่เกิดเหตุ
ตัวเขาเนี่ยยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าน้าของเขาเอง
เขาอ้างบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
เหล้าก็เมาแล้วนะไม่พอเหมือนไม่หนำใจเสพยาบ้ามาด้วยอีกหนึ่งเม็ด
กลับมาถึงบ้านนางเผาน้าเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่แคร่ไม้หลังบ้าน
เห็นเขาเดินเมาเข้ามาก็เอาละด่าก่อนเลยเขาบอกว่าเขาอ้างนะ
น้าเนี่ยด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็เอาไม้กระดานหนึ่งเมตรมาตีที่หน้าผากเขาจนแตกที่เห็นเป็นแผล
เขาบอกว่าเลือดขึ้นหน้าแล้วตอนนั้นโมโหมากตบปากนางเผาไปหนึ่งครั้งจนฟันร่วงสี่ซี่
จากนั้นก็บีบคอนางเผาจนเสียชีวิตแล้วลากศพไปในห้องน้ำเพื่อล้างทำความสะอาด
ตั้งใจว่าจะอำพรางศพเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ประหนึ่งว่านอนเสียชีวิตเอง
แต่จังหวะนั้นเนี่ย จังหวะที่ลากศพไปที่ห้องน้ำกำลังจะพยายามอำพรางศพเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านางสาวบานเย็นภรรยาเขาเนี่ยกลับมาจากไร่เห็นประตูหน้าบ้านล็อกเอาไว้ก็เลยตะโกนเรียกเขา
เดินอ้อมไปหลังบ้านไปเจอศพนางเผานอนเปลือยกายเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็เห็นเขาเนี่ยเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องเขาบอกว่าภรรยาก็ถามว่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมนางเผาตายพี่ฆ่าเหรอพี่ฆ่านางเผาทำไมฆ่าน้าทำไม
แต่ตัวเขาก็ปฏิเสธบอกเขาบอกเขาไม่ได้ฆ่าสุดท้ายแล้วภรรยาเนี่ยแหละค่ะ
ที่เป็นคนตะโกนบอกให้ญาติญาติที่อยู่บ้านใกล้กันเนี่ย

สร้างว่าแท้ เข้ามาดีๆนะตบเลย จะขอเงินลงบ่ ครับครับ มอบ่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายสำรุษไปโรงพักนะคะเพราะว่าสอบปากคำตอนนี้คงยังไม่ได้อะไรอะ
ค่ะ เมาหนักพูดไม่รู้เรื่องยังขำอยู่เลยเมื่อกี้นี้อะ ใช่ค่ะทั้งยาบ้าทั้งเหล้าอะนะคะ
เออส่วนศพนะคะก็ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตำรวจก็รอนะจนกระทั่งคนก่อเหตุเนี่ยส่างเมาแล้วก็ได้สติ
เลยต้องนำตัวไปสอบปากคำอีกรอบนึงเพราะอย่างที่บอกสภาพศพเนี่ย
ชนะสูตรเบื้องต้นคือมีร่องรอยอวัยวะเพศฉีกขาดด้วย ก็เลย ใช่ค่ะก็ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
เออก็เลยถามว่าเอาจริงมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
คุณลงมือข่มขืนผู้ตายหรือเปล่าแล้วอีกอย่างที่ผู้เอ่อที่ผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่า
ผู้ตายเอาไม้ยาวหนึ่งเมตรมาฟาดหน้าผากเขาจนแตกก่อนเขาก็เลยโมโหเนี่ย
ตำรวจตรวจสอบแล้วโอ้โหผู้ตายอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วไม้เนี่ยหนาหนึ่งนิ้วยาวหนึ่งเมตร
ไม้หน้าหก ผู้ตายไม่น่ายกไหวตำรวจว่าอย่างนั้นนะคะ
สุดท้ายนายสำรุษก็บอกอีกว่าผมเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาบ้าขาดสติ
ก็ตั้งใจจะลากผู้ตายเข้าไปในห้องน้ำเพื่อทำความสะอาดอำพรางศพนี่แหละ
แต่ผมไม่ได้ข่มขืนนะแต่ผมเอานิ้วแห่เข้าไปในอวัยวะเพศจนฉีกขาด
ตำรวจก็ถามว่าทำทำไมฟังเขาตอบนะคะ
ยายนี่ตีตีเราก่อนครับสาเหตุเพราะอะไรเพราะเราไปขอเงินหรือยังไง
บ่ได้ขอผมครับ อ่า ครับ ครับ แล้วยังไงต่อ
ผมก็เลยบีบคอขั้นคอแล้วคอแล้วครับ พอบีบคอแล้วตอนนั้นแกเสียชีวิตได้ยัง
เสียแล้วครับเสียแล้วใช่ไหมแล้วแล้วเราทำยังไงต่อ
ผมถึงเลียดถึงอย่างก็ผมก็ลั่งครับ
แล้วทำไมต้องต้องเอามือแหย่เข้าไปเพราะอะไร ผมขันเขี้ยวครับ
ก็เลยเอาเอามือแย่เข้าไป ทำไปกี่ครั้ง
จริงนะคะ เราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าว
ไปเจอกับ นางสาวบานเย็นภรรยาของนายสมรุษคนเกาะเหตุนี่แหละ
ก็เป็นจังหวะที่นางสาวบรรเย็นกับญาติญาติเนี่ย
กำลังเตรียมสถานที่รอรับศพนางเผามาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำให้กลับคืนสภาพเดิม
เพราะว่ามันก็มีเลือดเต็มไปหมดนะคะ
นางสาวบานเย็นเล่าให้คุณนฤทธิ์ฟังนะบอกว่า
เธอก็อยู่กินกับนายสำรุษแล้วก็อยู่กับนางเผาด้วย

โดยยอมรับว่าที่ผ่านมาก็รู้แหละว่าสามีเนี่ยเคยเสพยาบ้า

ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับมาเสพอีกทีตอนไหน
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนางเผาเองเนี่ย
เป็นน้องสาวของแม่เธอก็เป็นน้าเธอ

ตอนนั้นเขาตอบพี่ที่บ้านว่าอะไรครับ เพราะว่าไปทำยายไปทำยายเห็นยังไปทำยายยังไม่ได้

เราได้คุยกับนางเคี้ยนะคะหญิงวัย๘๑ปีซึ่งเป็นแม่ของนางสาวบานเย็นแล้วก็เป็นพี่สาวของนางเผาผู้ตายอ่ะค่ะก็บอกว่าก่อนที่น้องสาวจะโดนลูกเขยทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคือเธอบอกว่าเธอเห็นอะไรแปลกค่ะคือช่วงกลางวันวันเกิดเหตุเนี่ยเธอนั่งอยู่หน้าบ้านห่างจากบ้านของนางสาวบานเย็นประมาณกิโลเมตรหนึ่งเห็นอีกกา
ตัวบินวนไปวนมาอยู่กลางทุ่งนาค่ะ ซึ่งความเชื่อคนโบราณเนาะเขาบอกว่าอีกาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่มันไม่ดีเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย เอ อเธอก็ยังพูดขึ้นมาลอยๆอยู่เลยว่าอุ้ยอีกาบินวนเยอะขนาดนี้สงสัยต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆเพราะทุกครั้งที่อีการ้เป็นลางร้าย ลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า องแบบนี้เนี่ยก็จะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิต
เลยว่าจะเป็นน้องสาวของเธอเองนะคะ เคยเห็นทะเลาะกันไหมครับ อืมอืมอืม บอบอทรจากเทียค่ะ มาหาก็ว่านุ่งหลานดีอยู่ เออ หลานก็ดี บ่เป็นอย่าง อยู่นำได้อยู่ ตกใจโอ้ยเขาเว่าให้ฟังแม่นั่นหัวใจแม่อยู่นอกเพีย ตึก อ๋อยังบอกเลยว่าเออหลาน ก็ดีนะ อ๋อ อืมอืม ครับ
ตึบๆอยู่เพีย คือไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง คิดว่าบ่เป็นเรื่องเอียงเกิดขึ้นเลย
ครับคุณยาย อืม จ้ะ ขันกาตัวนี้ห้องก็เลยเกิดไรขึ้นเลย
ก่อนหน้านี้มันมีไหมฮะ มี คันคัน
คันมันมันสิเป็นเฮ็ดเป็นรังแล้วมันห้อง
เราไปถามชาวบ้านในระแวกบ้านนะคะว่านายสมรุษคนก่อเหตุเนี่ย
พฤติกรรมหรือลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง
เขาบอกว่าจริงถ้าไม่ได้เมาไม่ได้เมาเหล้าไม่ได้เมายา
ก็ถือว่าเป็นคนดีคนนึงเลยนะแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบสูงสิง
หรือว่าไปสนิทสนมกับคนในหมู่บ้านสักเท่าไหร่
ส่วนนางเผาผู้ตายเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันก็มักจะออกไปหาผักหาปลามาขาย
ได้เงินก็เอามาแบ่งหลานสาวแบ่งหลานเขย
คือตัวนางเผาเองแกไม่มีครอบครัวก็เลยมาอยู่ที่บ้านหลานสาวอะค่ะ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

ตกใจไหมมันมาเกิดขึ้น
ตกใจเนอะเพราะว่าแกก็ไม่ ปกติแกก็ คุยกันเช้าเย็น
แกมาเมานี่แหละแกมาเป็นไม่ค่อยด่าไม่ค่อยว่าหลานเขย
แกก็รักของแกเนอะ หลานเขยคนเดียว อ๋อแกรักด้วย รักรักรัก
ไม่คิดเลยว่าจะมา ไม่คิดว่าแกจะเป็นแบบนี้เนอะ
เบื้องต้นนายสำรุษก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดนะคะ
ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยแล้วแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
อืมนี่ค่ะพิษภัยของยาเสพติดนะคะนำมาซึ่งเรื่องร้ายๆตลอดเลยนะ คะ ค่ะ